นุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีค่ะ

พบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสหลังรายการเดินหน้าประเทศไทย
ส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพทงชาติค่ะ

แล้วก็ถ้าใครไม่ได้ดูรีลันก็เที่ยงคืนได้เลยค่ะ
พรุ่งนี้จะมีเก้าโมงเช้า
ถึงว่าต่อไปนี้เราจะมีโอกาสเจอกันสามเวลา

ก่อนอาหารหรือหลังอาหาร อ๋อ คล้ายๆรับประทานยา

ถือว่าเป็นยาแก้เครียดเนอะ

บางคนก็บอกว่าขนาดที่มีโอกาสได้ไปกินข้าวเยาวราชโอ้โห

เอาเรื่องกินก่อน ที่ไปไหว้พระไหว้อะไรด้วยหรือเปล่า

เจ้าคุณทงชัยไปกราบเจ้าคุณทงชัย

ร้านทุกร้านไปร้านก๋วยเตี๋ยวปลาลูกชิ้นปลา

ตอนที่เขาช่วงข่าวใส่ไข่มาเนี่ยหกโมงครึ่งปุ๊บ

เปิดในโทรศัพท์มือถือดูก็ได้ไหม
ไม่จะได้เพิ่มเรตติ้งให้เราไงดูเลยค่ะ

เปิดมาเลย เป็นเยาวราชหน่อยค่ะ อะไร

ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเราอ่านข่าวแรกนี่
หัว เป็นข่าวบังคับเป็นข่าวบังคับ ต้องต้องถ่ายนิดนึงนะคะ ก่อนข่าวบังคับ
ก่อนข่าวบังคับ ฉันเห็นพระเอกช่องสามเกือบ

เดชน์ไปแบบได้เงินมีเกรท ใช่ไหมมีใครอีก ณเดชน์
หลุยสก๊อตยังไปเลยต้องถามว่าพระเอกช่องสามใครไม่ไปบ้างดีกว่า
ก็หลายคนอยู่นะ ก็งดละครสักอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่เป็นไรหรอก ก็ถ่ายนางเอก
อย่าบอกว่าเขาให้คนไปดูไปดูฟุตบอล
เปล่าแต่ว่าถ้าเขาจะไปก็ห้ามไม่ได้

ตัวแพงนะ คงไม่ฟรีอะค่ะ

คนหรอกอืมใช่

แต่ของคนอื่นเนี่ยอาจจะไปแบบ

แต่ถึงเราไม่ได้ไปเราก็มีบรรยากาศให้ท่านดูนะคะ

มาจากข่าวหน้าหนึ่งของไทยรัฐค่ะนี่นะคะ
โรนันโดนะคะออกไปตั้งแต่นาทีที่
แต่ว่าถือถ้วยนานที่สุดนะฮะเวลานี้
เอ้า จริงๆ
กัปตันทีมชาติโปรตุเกสชูถ้วยพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมนี่นะฮะ
สะใจมากหลังคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพัน
มาได้สำเร็จนี่นะคะเธอว่าเขาเนี่ย

เขาบอกว่าพ่อโด่เข้าไปกระซิบพ่อเอแดนะ
เป็น คนนี้ที่ยิงลูกสุดสวยให้กับเขาเรียกว่า หอก super subว่าไงคะ ให้ทีมให้ทีม
ชื่อในฉายาเขาหอกซุปเปอร์ซับ
ยิงเข้าไปอย่างสุดสวยในนาทีที่ ร้อยเก้า ช่วงต่อเวลา

เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์รายการระดับเมเจอร์เป็นครั้งแรก
ดิฉันเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนฟุตบอลจิ้งตื่นเต้นไปกับพวกฝอยทองไม่ได้เลย
เพราะว่าคนที่ไม่เคยได้นะแล้วก็แพ้ฝรั่งเศสมาตลอด
ว่าจะแข่งข้างไหนข้างไหนคราวนี้ชนะเฉยเลยช่วงต่อเวลาด้วย
แล้วก็ไม่ได้ยิงลูกโทษด้วยฝีมือจริง
ตายแล้วฉันพูดอย่างนี้คนฝรั่งเศสจะมาตืบดิฉันไหมคะ
มันก็มีหลายกลุ่มแหม ส่วนขากลับนะฮะขากลับ
พอลงเครื่องปุ๊บจากฝรั่งเศสโปรตูเกตนิดเดียวข้ามสเปนไปนิดเดียวเองเนี่ยนะฮะ
ขึ้นรถแห่เทิงมงเท่งมงมงเท่งมงไปทั่วกรุงลิสบอลเลย
คนมาต้อนรับกันเฮ้ดิฉันดูข่าวด้วยนะฮะ
ข่าวในไทยรัฐเนี่ยกิ้วกัน
เพื่อจะได้เดินทางไปที่ธรรมเนียบประธานาธิบดี
ไปต้อนรับนี่ดูสิดูสิแล้วก็ขึ้นเวที
จากสภาพแล้วคงแบบอีกยาวแน่ๆเลย ที่เธอก็ไปกับเขาด้วยเหรอเธอได้ไปดูฟุตบอลกับเขาด้วยเหรอ ดูยังหล่อนดู ดูสิฮะ

งงง ฟุตบอลนี่เขาเชียร์เวลาเขาเชียร์เธอไม่เห็นเขาเชียร์มวยเหรอ
เชียร์วอเล็กบอลสนุกมากจริง
มาเวลาแบบมันได้รู้สึกมีความสุขร่วมกับเขาไปด้วย

ไทยรัฐทีวีเดี๋ยวถ่ายวอเล็กบอล

ตอนนี้ที่เรายังตื่นเต้นต่อไปคือปรายศนียบัตรที่เขียนว่า
อันนี้ลุ้นสุด อันนี้ลุ้นสุด
ไปดูภาพหน้าหนึ่งกันเลยครับของไทยรัฐวันนี้

นี่เลยมีการลำเลียงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหม
กับการแข่งขันเนี่ยหลายคนก็รู้กันไป
กับการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศวันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

สามีคุณไงคะ ใช่ค่ะบาดเจ็บทดเวลาบาดเจ็บ ฮะอ๋อคุณกัญชัย
ไปเที่ยวฝรั่งเศสมา
ขณะที่ฝั่งโปรตุเกสเนี่ยยิ้มจนแก้มปิเลย นะครับ นี่ แหละค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐหน้าหนึ่งหรือจะไทยรัฐออนไลน์เนี่ย

หลายครั้งมากเพราะว่าไปทำพิธีกรเกือบทุกปี เราปีน พี่เหมียวเคยไปกับหนูอยู่ปีนึง ทุกปี ไม่เคยไม่เคย ไปไปไปเล่นไปถึงว่าไปแต่ว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นกิจจลักษณะ มันเป็นประเพณีของดาราหมดจะเป็น

เพราะว่ามันเยอะมากพี่แล้วมีแบบกี่ช่องไม่รู้เวลาเราขึ้นไปจาก ต้องใช้ คนเยอะต้องใช้คนเห็นแล้ว เมาเลยอะ

พี่รู้ไหมฮะว่าสิบบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยนะฮะ
วงการธุรกิจเมืองไทยเนี่ยที่ร่วมกับการจับปรายศนีย์ครั้งนี้
หรือไปรษณีย์บัตรทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก เนี่ยมีใครกันบ้าง

บริษัทเจมส์แกโรรี่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
เออช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับบริษัทตีเพชรอีซูซุเซล
ธนาคารไทยพาณิชย์บริษัทปตทจำกัดมหาชน
บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดบริษัทเอพีฮอนด้าจำกัด
พี่ดูแต่ละบริษัทนี่คือบริษัทท็อปของประเทศไทย

อันนี้อาจจะเป็นรายได้เกือบสิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้แล้วนะ จริง

ที่มาร่วมจับเปอร์เซ็นต์ในครั้งนี้แล้วเนี่ย
เขาบอกว่าการจัดผลไทยแชมป์ฟุตบอลยูโรสองพันสิบหกเนี่ย
คืออภิมหาโชคเนี่ยคุณรู้ไหมฮะว่าแจกเงินสดเท่าไหร่

รางวัลที่หนึ่งเนี่ยคุณรับแคชไปเลยเนี่ยสิบล้านบาท
ให้เป็นเหรียญบาท ไม่ใช่ของหนูเองค่ะ ส่งไปสองร้อยใบค่ะโปรตุเกส หล่อนส่งมาเขาด้วยเหรอ
โปรตูเกตเหรอได้ขึ้นมานี่เธอคงจะ
แต่เฉลี่ยนะ ถ้าแอนจี้ได้ชื่อจริงชื่ออะไร ภาคภูมิ โอ้ย

พงมาก แปดหมื่นสี่พัน บาท มูลค่าเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ล้านกว่าบาทแล้ว ช้อปปิ้งที่เดอะมอลล์ สามสิบ แพงแพงอยู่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

อันดับหนึ่งคือจังหวัดชนบุรีครับ

อันดับสองมาที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็ห่างกันสักนิดหน่อย สี่จุดสาม ล้าน

สี่จุดสองล้าน กรุงเทพไม่ติดเลยเหรอ?

หรือคนกรุงเทพดูอย่างเดียวอะไรแบบนี้มั้
เพราะฉะนั้นยอดของการไทยแข่งขันฟุตบอลยูโรนะฮะ
ที่ว่าฝรั่งเศสคว้าแชมป์เนี่ย
ก็ประมาณสักหกสิบแปดล้านใบ เราจะเริ่ม

เราจะเริ่มจับรางวัลช่วงไหนกันนะคะใกล้นี้ไหม
จะจะจับรางวัลน่าจะไม่เกิน ประมาณสิงหาคุณผู้ชมรอติดตามแล้วกันใครส่งมาก็รอรอลุ้นเลย เดือนสิงหา

จริงเหรอ ส่งจริง ต้องเขียนห้ามสแตมป์ด้วย
หนูไปเช็คมาแล้วเขาบอกว่าโพลิพัฒน์สามารถส่งได้

ไทยรัฐหรือในไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยส่งไม่ได้

แต่ปีนี้ถ้าคนที่โชคดีนี่คือคุณจะต้องอภิมหาเห็งนะ

คนที่ทายว่าทีมสเปนจะคว้าแชมป์เนี่ย

หมายถึงว่าคนส่งของสเปนมาเยอะใช่ไหม

ก็ตัดคู่แข่งออกไปเยอะมากนะตัดคู่แข่งออกไปเยอะ
ทีมสเปนเนี่ยก็ยังได้แบบว่า

แต่ละมีกรี๊สคว้าไปอีกเนี่ย

จำหน่ายได้ หกหมื่นแปดพัน เอง

แล้วก็ถือว่าปีนี้ทุบสถิติ

กระจุยเลย ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง คนส่งกัน ร้อยห้า

ล้านใบแล้ว อืมเอาจริง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มดรออ่านชื่อหนูแล้วกัน
รออ่านรออ่านเดี๋ยวว่ากัน ถ้าเกิดหล่อนได้ขึ้นมาล่ะ

แล้วก็เดินส่งทั่วประเทศ แต่อีพวกอย่างเงี้ยไม่ได้หรอก
ใช่จริงจังเกินไง ต้องไม่อะไรเยอะมานี่ไม่ข่าวหนึ่งค่ะ นี่จริงๆหล่อน
เลยหน้าเก้านะคะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
วันนี้ก็ลดรายได้ไทยเที่ยวไทย เก้าจุดห้า แสนล้านบาท
ลดระทึกสองปัจจัยเสี่ยง ถูกต้องพี่
แสดงว่ามันไม่น่าจะเป็นข่าวที่ชื่นมื้นสักเท่าไห
เพราะว่าความหวังของเศรษฐกิจไทยจะรอดไม่รอดอีกสิ่งหนึ่ง
คือระดมคนให้คนไทยออกมาเที่ยว
ถูกต้องเลยทรทเขาก็แนะนำนะคะ
ให้มีการจัดทำแผนเน้นความสำคัญในเรื่องของการปรับโครงสร้าง
เรื่องการท่องเที่ยวให้เป็นกลุ่มคุณภาพมากขึ้น
โดยเฉพาะในตลาดนักท่องเที่ยวภายในประเทศนี่แหละค่ะ
ททเขาเตรียมเปิดโครงการท้าเที่ยวข้ามภาค
โดยการขอท้าให้คนไทยออกไปเที่ยวข้ามผ้ากันบ้าง
สัมผัสกับความแตกต่างของแต่ละท้องถิ่นไง

พิสูจน์ของดีของเด็ดในภาคต่าง
หรือว่าท้าคนฝั่งทะเลเนี่ยข้ามมาเที่ยวฝั่งภูเขาบ้าง
เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะก็เวิร์ค
ก็คือท้าให้เที่ยวข้ามภาคออกไปใช้เวลาคุณภาพกับตัวเอง

อันนี้คืออันนี้คือกลุ่มผู้หญิงนะ
ก็คือท้ากวนวัยรุ่นรุ่น

ใช่ไหม ซิลเวอร์เอสีเงินผมงอก

ก็คือไปทำบุญไงไปตีกอล์ฟเรียกว่าเที่ยวให้ลืมวัยไป
เพราะฉะนั้นเขากำลังจะบอกว่าวันนี้แหละ
เดี๋ยวเราก็เร็วนี้สิ่งหนึ่งคือสายการบินก็จะมากขึ้นพี่
เราจะมีสายการบินมากขึ้นอีก สี่ห้า สายการบิน นี่ไงเห็นไหม

ไม่ดีเลยก็เรื่องหนึ่งก็คือให้แบบว่า

เมื่อก่อนโอ้โหขึ้นเครื่องบินทีเหมือนจะ
เราต้องเหมือนไปเมืองนอกตลอดเวลาเนอ

ทุกวันนี้คุณคิดดูเองก็คุณเช็คอินที่บ้านไป
ราคาเท่ารถทัวร์เลย ถูกราคาแบบว่า
ถูกกว่าอีกใช่ไหม ถูกไหมตอนนี้บางบาง
สายการบินเนี่ยสตาร์ทแบบแปดร้อยบาทก็ไปได้แล้ว
พี่ยังสงสัยว่าเครื่องบินมีเครื่องหรือเปล่าเนี่ยราคา

แต่วันที่สิบสองสิงหานี้ก็ไม่แน่นะคะ
อาจจะมีการนำใบเสร็จไปใช้แบบ

รับประทานอาหารออกมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของภาษี

เขาก็บอกว่าเฮ้ยอีกสักครั้งเถอะลองกระตุ้น

ถูกต้องไหมวันที่สิบแปดใช่ไหมคะ ตอนนี้ทัวร์เขา
ทัวร์ต่างประเทศเขาไม่จ่ายเงินอะไรเลย

เขาไม่ให้เราพูดต่อแล้วค่ะจะพักแล้วค่ะ
คุณนายม้าน่าจะมาแองจี้ทำไมหล่อนไม่พูด
หล่อนนั่นแหละตัวปั่นข่าวนี้แองจี้
สรุปใหม่ดาวิกา วอนใหม่ดาวิกา วอนว่า อย่าจับเรื่องอย่ามาวอนอย่าจับ อะไรประเด็นนางวอน
ก็คือชมพู่ปูแล้วก็คุณใหม่ มีคนบอก

อยู่โรงแรมเดียวกันด้วย โอ้ยอยู่โรงแรมเดียวกันไม่ต้องเจอกันได้ ช่วงหน้าช่วงหน้า
โรงแรมเดียวกันแล้วไปดูแฟชั่นโชว์วันเดียวกันป่ะ
ช่วงหน้าค่ะช่วงหน้าค่ะ สนับสนุน
โดย เรสโตเรียเอ็กซ์เพรส เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า

อะไรปิ้ว ปิ้วคือมาแล้ว ให้สัญญาณว่าเข้ารายการปิ้ว หล่อน

ทำไมทุกวันนี้ดาราแต่ละคนวันหนึ่งเขาต้องไปเดินแฟชั่นวีคกัน

กันแค่สามคน ไม่หรอกก็มีส่วนใหญ่ก็เนี่ยที่เราเห็นกันบ่อย
ก็ตัวเด็ดของวงการตัวท็อปตัวท็อปตัวแฟชั่นตัวนางเอก

ไปงาน มีชาแนลมีหลุยส์วิตองมีแบบหลายแบรนด์อะ
ที่ป๊ากันเหรอที่ป๊ากันน่าจะเป็นชาแนลนะ

ชมพู่ชมพู่ได้นั่งอยู่ระหว่างใคร
พูดไม่ใจเวลาฉันถามเธอตอบสิ วันนี้ หนูไปเจอพี่ชมพู่ที่สามแซ่บ หนูเดินไปกินน้ำเฉย เจอชมพู่มาแล้วโดนไหมพี่ชมว่าไงอ่า
พี่ชมบอกว่า แองจี้มาสืบ

แล้วปูอะปูล่ะคะ?

น้องปูก็ไปทำไปทำเหมือนอะไรให้แบรนด์

หมดเลย ใหม่ดาวิกาล่ะหนู ใหม่ดาวิกาเอ่อนี่เขาไปสัมภาษณ์น้องใหม่มาหนูอ่านให้ตามข่าวเขาว่าอย่างนี้
ฉันสองคนก็อ่านได้ไม่ใช่พี่ม้า อยากรู้ใช่ไหม เขาเอาให้รถเมย์อ่านเลยคิดดูแล้วกันนะ ฉันสองคนโอเคฉันรักทุกคน
เขาบอกว่าใหม่เนี่ยได้ไปเที่ยวกับคุณดาวคุณต้นแล้วก็พี่ก้าวค่ะ
ไปเที่ยวพักผ่อนไม่ได้มีอะไรมากส่วน
ส่วนที่ไปงาน ที่ต้องบอกอย่างนี้ นางไม่จะอยู่เมืองไทยเลย ละครทั้งหลายเรื่อง
คนเราเนี่ยความโชคดีในชีวิตมันต่างกัน
ก็ดูสิสองสามเดือนดูไอจีนางสิฉันไม่นางจะอยู่เมืองไทยนะ

เปิดละครสามเรื่องเลยเนี่ย ต่อต่อต่อ ไม่มี
เขาบอกว่าไปเที่ยวพักผ่อน
ต้องเลิกเล่นไปเรื่องหนึ่ง ไม่ได้มีอะไรมาก

ส่วนที่ไปงานแฟชั่นวีคเนี่ยมันเป็นแผนที่วางเอาไว้อยู่แล้วค่ะ
แต่เราไปเที่ยวหลายที่คือเราไม่ได้เจาะว่าเราจะบินไปเพื่อไปดูแฟชั่นอย่างเดียว

ที่ได้ไปร่วมงานแฟชั่นเพราะคุณดาวพาไปเปล่า
นักข่าวถามเลยใช่ค่ะผู้ใหญ่พาไปเหมือนเราได้ไปเที่ยวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
คือมันมีการเชิญจากทางนั้นเราถึงจะไปได้
แต่เราก็ถือว่าเราไปพักผ่อนถามว่ามีการเตรียมชุดล่วงหน้าไหม
มันก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็มีไปซื้อก่อนไปงานด้วย
ทริปนี้เราไปประมาณแค่สี่วันนะคะเพราะว่าเราว่างแค่สี่วัน
ใหม่ก็ได้ความสุขกลับมาก่อนมาทำงานต่อ
ช้อปปิ้งก็มีนิดหน่อยไว้เป็นกำลังใจในการทำงาน
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยอนุญาตนะ
หลายคนก็จับตาเพราะว่าคุณชมพู่ไปเหมือนกัน
คุณหมายบอกว่าไม่อยากให้โยงถึงประเด็นนี้แล้ว
ขออนุญาตนะคะเราไม่อยากมีประเด็นนี้อีก
ครั้งนี้เราไปเที่ยวของเราส่วนตัวก็ไม่ได้ทราบมาก่อนว่า

เขาตอบแบบนี้ ดูรูปดูรูปดูรูปมดดำ
ไหน โอ้ว้าว เออนี่นี่นี่เอ้า
เราไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันเลยค่ะแต่ก็มีเจอตอนขากลับนะคะ
คือใหม่เนี่ยเจอประเด็นนี้มาเยอะมาก
เปรียบเทียบกันด้วยก็ยังไม่เห็นนะคะกลับมาแล้วก็ทำต่อ
ตอนนี้โดนจับผิดตลอดซีเรียสหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าใหม่เริ่มโอเคแล้วค่ะเราเข้าใจแล้วก็อยู่กับมันได้
ต้องขอบคุณทุกครั้งนะคะที่มีคนบอกว่าสู้
เบื่อไหมเจอราคาแบบนี้ไม่ค่ะแต่กลัวพี่เบื่อมากกว่า
เพราะว่ามีแต่ข่าวนี้เราก็ตอบเหมือนเดิม
กระแสข่าวมันทำให้เราไม่อยากไปงานแบบนี้อีกหรือเปล่า
น้องบอกว่าใหม่เป็นคนไม่คิดมากค่ะ
ไม่ทำอะไรตามความรู้สึกตามสิ่งที่เราชอบ
เราต้องมีความสุขถ้าคิดเยอะมันก็จะทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง
ปีนี้มีแพลนที่จะไปงานแฟชั่นโชว์อีกไหม
น้องใหม่บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีนะคะแต่เรื่องเดินทางคงมีเรื่อย

พี่ก้าวว่ายังไงเจอข่าวแบบนี้พี่ก้าวบอกเสมอว่าให้พูดความจริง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

ถามว่าเป็นที่คิวเราไหมมันก็เป็นส่วนหนึ่งในงานทำงาน
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น

เจ้าเวหาของพี่อ้ำกับพี่นา เจ้าเวหาอย่าเพิ่ง

แต่บางช็อตมันก็ต้องเข้าร่วมกันไงคะ
เขาถ่ายหมดแล้วค่ะช็อตอีแองจี้ไม่ต้องปั่นค่ะตบปาก
เขาถ่ายไว้บ้างแล้วค่ะวรนุษย์เขาก็ไม่มีคิวให้แล้วค่ะ

ฉากแต่งงานเลยตายโหดมากแบบร้องไห้
งจี้ทำไมเธอปากเสียวรนุชก็ตายไปแล้วขอให้จบไปเลยคืออะไรยะ

โจรเข้ามาเลย อยากจะให้แองจี้เจอกับใหม่ดาวิกาบ้างจริงๆเลยจะ เธอเคย

เขาส่งเค้กสตอเบอรี่ให้แพนอืม

ก้าวไม่ได้เป็นคนคิดบวกขนาดนั้น
ฉันเห็นก้าวมาเยอะ ข่าวต่อไปพี่ก็อ่านดีๆนะคะ

มาให้ด้วยความหวังดีหนูก็ต้องกินด้วยความหวังดี

เขาไม่ได้เจอครับเพราะเขาไปต่างประเทศตลอด

ประชดเขาอีกแล้วน้องเขาไปต่างประเทศตลอดเอาอีกแล้ว

เหรอ ไม่ได้ประชด ก็ก็ดู ตามไอจีน้องเออ สงสัย นะ

อ่านดีนะเนี่ยตาขวางเนี่ย อันนี้ฟ้อง
คุณปีเตอร์เนี่ยหลายคนถามว่า

ไปขายบ้านกันบ้างบ้านคุณทองหล่อ

ทุกวันนี้ไม่ดูแลลูกบ้าง

วันนี้ปีเตอร์กลับมารับละครแล้วนะฮะ

ปรากฏว่าพระเอกคือคุณปีเตอร์คอปไดเรนดอล
นางเอกคุณมาช่าวัฒนภาณิช
แล้ว

ชื่อละครก็คือจะเอาเพลงนี่แหละ
เอาเพลงเนี่ยมาทำเป็นละคร

ภาพลวงตา

ฉันแค่ยิ้ม เออ ร่วมงานตอนที่คุณ เออเออ อืมนะฮะ

เป็นสิบเป็นสิบแล้ว ตายังเด็กอยู่เลย แล้วยังไง
คนก็ไปถามว่าเอายังไง

ปีเตอร์คอปไดเรนดอลเนี่ยประกาศขายบ้านเรียบร้อยแล้ว

แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งมันเกิดกระแสวิภาควิจารณ์

แล้วก็แจ้งความเว็บไซต์ถูกต้อง
ปีเตอร์เลยต้องขออนุญาตถามเรื่องดังกล่าวสักหน่อยนะฮะ

แววว่าเป็นการเข้าใจผิดหรือเปล่า
นะเขาก็

เออเขาก็พูดไปเลยว่าการ

ก่อนหน้านี้เห็นว่าจะมีแจ้งความหวัดถอนไปแล้วก็จริง ถอนไหม?

รายการขับมอเตอร์ไซค์เหรอแองจี้

ความตั้งใจเนี่ยจะไปถอนแจ้งความก็ถอนแน่

เรายังประสงค์ที่จะขายบ้านอยู่ป่ะเอา
เป็นว่ารอผมตกลงกันก่อนแล้วกัน

ที่เหลือขอเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วกันครับ

มันขอเป็นเรื่องของครอบครัวปุ๊บเนี่ย
แสดงว่ามีโอกาสคุยกับพลอยแล้วสิ
เขาถามว่ามีการคุยกับพลอยบ้างหรือเปล่า

มีส่งข้อความคุยกันอยู่เรื่อย

ว่าเมื่อไหร่จะเป็นวันไหนที่จะไปถอนแจ้งความ

แจ้งความไม่ได้เขาไม่ได้แจ้งพลอย

แล้วใครที่มีลูกก็ต้องรู้ว่า

มดาหรอกฮะ พาดหัวมันก็ต้องแรงนิดนึงเดี๋ยว

เพราะว่าจุ๋ยเขาจะว่ายังไงที่กระเพาะ
ปัสสาวะอักเสบ อุ้ย สนับสนุน
โดยโอลี่คัมรี่ยากที่ใครจะตามทัน

เมื่อกี้มีคนถามว่าคุณหนุ่มไปไหน

คือโอเคแหละเขาก็เพื่อนเราก็ใส่เออ

ชุดมันก็จะต้องเป็นโอลี่มดดำ
นึกออกป่ะก็คือเป็นสีแดงหมดทั้งชุด

นึกออกป่ะใส่ออกรายการนางก็จะใส่กับเขาบ้าง

แฟนคลับอกตกใจมากเลยเมื่ออยู่ดีเจหนุ่มพุธพุทธิชัย

ถูกหามส่งโรงพยาบาลเพราะว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบ

ทำหน้าเศร้ามากเขาไม่เป็นไรมากเขาสายแล้ว

แล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลถึงสี่วัน
Cancel งานหมายถึงงานก็ต้องขยับขยับขยับไปหลายอันเอ้ยไปหลายงานเลยทีเดียว
แต่ว่าสาวจุ๋ยก็เฝ้าอยู่ตลอดเวลา
ก็เลยไปถามพุทธว่าเป็นยังไง

ต้องทานยาอย่างต่อเนื่องอีกสี่ แองจี้เธอหัวเราะอะไร

เขาไม่สบายเธอหัวเราะได้ไง หัวเราะเรื่องที่
หันไปมองกันได้ โอเคเข้าใจแล้ว ต้องไปเป้า

มีมีเรื่องเขาก็ถามว่าแล้วเป็นยังไง
เขาบอกพอมันถึงกลวยไตก็ซื้อยามาทานที่บ้านไม่ได้จึง

ต้องให้ยาฆ่าเชื้อผ่านทางกระแสเลือด
แล้วตอนนี้เหตุที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะเขาอั้นปัสสาวะ

อันนี้เป็นกันหลายคนนะดาราเนี่ยเป็นกันหลายคน
เพราะว่าไม่รู้ตัวว่าอั้น

พอมันย้อนกลับเข้าไปในร่างกายมันก็เกิดการอักเสบ

แล้วเวลาปัสสาวะเนี่ยก็เหมือนปวดฉี่มากจนอั้นไม่ได้

เหมือนไม่สุดแต่มันหมดแล้ว
มันเป็นปิ๊บดิฉันก็เป็นเลือดออกเลย

เขาบอกว่ามันเหมือนปัสสาวะเหมือนจะสุดแต่ไม่สุด

เขาบอกว่าคุณพุทธบอกว่ามีอาการติดติดขัด

รุณาห่วงใยอาการอย่าคิดเป็นภาพนะคะ
เหมือนปัสสาวะแล้วเหมือนจะสุดแต่ไม่สุด

ดูแล้วกันเมื่อก่อนเขาจัดอันดับกันในตึกอะ

บอกนี่เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับไปตรวจอีกนะฮะ

เลิศนะพี่วันที่ไม่สบายอะ

เพราะว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะเป็นดารา
อะไรอย่างนี้นึกออกป่ะเมื่อก่อนก็ไปจัดแบบชั่วโมงละร้อยตามไอ้โบลิ่งด้วยนะ
แล้วก็เคยไปเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างนี้ชีวิตมันก็ยังไม่เปิดอะ
มันก็ได้หลักหลักร้อยหลักพันจนวันหนึ่ง
มันก็ไปแบบไปงานเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปอะ

หนูนี่แหละเห็นปุ๊บก็บอกทำไมไม่เอามาจัดแฉ
ฉันชื่นใจแต่ตอนนั้นไม่ยอมมีใครเอามายอมจัดแฉฉันไง

คนที่มันจะเป็นดาราดังไม่รู้เมื่อไหร่นะ

มันออร่าหรออะไรมันแฝง
จริงนะ สูงมันก็มีคนเด็กสูงทุกวัน คือเขาสูงนะรูปร่างอะไร หน้าตาด้วย มันออร่าเหรออะไรมันแฝงมันแฝงอยู่เพราะตอนนั้นต้องยังไม่มีออร่า
น้ำเสียงว่ะ สังเกตสิอ๋อ

ซื่อ แบบว่าใสใช่ไหม

แต่มาแน่พูดมา มีเล็งมีอีกไหมมีเล็ง ใช่

ไม่มีใครเหรอตอนนี้ตอนนี้ ว่าแบบน่าจะมาแน่เลยตอน ตอนนี้ที่รู้สึกที่รู้สึก พี่มดชอบพูดถึงว่า น้องตูม สามสี่เดือน
ไม่รู้นะความรู้สึกของหนูนะหนูว่าอีตูม
ตามจะดัง อีตุมตามเนี่ยอีตุมตาม

คือมันก็ไม่ได้จะดังเป็นละครแต่
ในความรู้สึกอะบอกแองจี้ ฉันน่ะไม่อยากจะพูดเลย
ตอนนี้เขาหล่อมาก เขาไป ไม่รู้

ไม่รู้นะแบบว่าเหมือน ออร่ามาราศีจับ

จริงมันมันไม่ใช่หล่อแบบมันหล่อบ้านนะ

เดี๋ยวจะหาว่าไปพูดถึงแบบตึก ไม่รู้ก็เห็นมันคนเดียวอะมีอยู่วันหนึ่งจะขึ้นลิฟต์อะ แล้วคนอื่นอะคนอื่นอะ
แล้วเปิดเฮ้ยมึงรองพื้นเหรอวะไม่ใช่ มันมาเอง หน้าใสกริ้งเลยใช่ไหม ไม่เพราะเธอแม่นหลายคนแล้วไง
ก็เลยต้องจดเป็นสถิติ มูไนท์คืนนี้ใครมาคะพี่ น้องวิวอาสยาม

ชีวิตของเขาเนี่ยบางทีโอเคแหละเราต้องยอมรับอย่างหนึ่ง

แต่เขาเล่นมูเตลูอยู่นะ
โอ้โหพี่ศัยศาสตร์พี่จะเอาไงกินจนจนผีกินตัว ไปเล่นเสน่ห์
เสน่ห์ที่ใช้ก็คือน้ำมันพลายเว้ย
น้ำมันพายเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับว่าไปลนมาจากท้องของคนท้องตายท้องกลม
หมายถึงว่าเขาเป็นคนเล่นหรือเขาโดน
เขาเล่นเพื่อจะให้มีแม่ยกมาติดเขา

แต่เวลาที่จะเอาคืนคุณเชื่อไหมเวลาที่มันให้เนี่ย
มันก็ให้บ้านให้รถให้ทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดเลยนะ
แต่เวลาเอาคืนที่ซุกหัวนอนเงินจะกินข้าวยังไม่เหลือเลย
ใน ขณะที่เป็นนักร้องแล้วด้วยนะทำไมมันหมดเนาะ
ในขณะที่เป็นนักร้องถึงบอกว่าไอ้ของดำเหล่านี้
เวลาอย่าไปเล่นกับมันเราไม่รู้ว่ามันจะเอาคืนเมื่อไหร่

อารมณ์คนเรายังไม่รู้เลยว่าอารมณ์คนมันเป็นยังไงถูกต้องไหมพี่
ว่าตัวเองจะ เด็กอยู่เลยทำไมชื่อทำไม
แล้วตัวเองเหมือนจะต้องมีเพศสัมพันธ์กับผี

เขาเล่าหมดเลยพี่เพราะว่าดวงนางตกจริง

ไปเที่ยวบาเกมาตั้งนานปกติเต้นบาเก
โยงโยงโยงโยงไม่เป็นไร
ไปเที่ยวบาสหะปุ๊บโดนแทงปั๊บเลย
บาซา เดี๋ยวหนูชอบพี่มากใช้คำว่าบาสหะคุณผู้ชมค่ะบาสหะ เออ มันโรงเรียน

เดี๋ยวไปกันก่อนแล้วเดี๋ยวเที่ยงคืนเจอกันอีกฮะ เจอกันค่ะ

พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเก้าโมงนะคะ

สวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะ